ลง เออภาพครอบครัว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว

พอวันศุกร์ปุ๊บคนเห็นแล้ว happy

คนล่ะ เมื่อไหร่จะมาทีนี้

พอคนไปเห็นคนก็ตีความไปด้วยหลาย ๆ อย่าง

ใช่ คนก็เลยตีความว่าเอาแล้วเลสซี่
จะได้เจอพ่อแค่อะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าใจเพราะเราก็พูดเองด้วยว่าเราแยกกันอยู่

ริงๆ ที่บอกว่าเราแยกกันอยู่จริง ๆ เพราะว่าอ่า

คือแพทย์ก็อธิบายให้พี่เบนฟังนะว่าแพทย์ต้องขอแยกเพราะว่าหนึ่งเลยคือแพทย์เลี้ยงลูกมา
มาดูแล้วว่าทำไมแพทย์ถึงอยากอยู่บ้านมากกว่า

เราบอกว่าเรารู้ว่าคุณสะดวกอยู่ตึกมากกว่า
เพราะว่ามันเป็นที่ความเคยชิน
หนึ่งคือของเราเก็บมาหมดแล้ว
ของลูกของเรามันอยู่ที่นี่
การย้ายสองคนกับย้ายคนเดียวอะ

คุณตัวคนเดียวผู้ชายง่ายย้ายมาง่ายกว่า
แต่เขาก็ติดตรงที่ว่าเขาต้องอยู่ตรงนั้นกับแม่
เราก็ถ้าอย่างนั้นเราอย่างนั้นเราเมื่อยังหาจุดตรงกลางไม่ได้
ระหว่างระหว่างเราสามคนก็ให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อน
และอีกเหตุผลหนึ่งคือตัวเล็กอะ
มันสนแล้วมันขวบครึ่งแล้วอะค่ะ
เขาไม่ใช่เด็กอ้อแอที่เบ้นเคยเจอเมื่อวันนั้นแล้วนะ
ที่ยูจะมาอุ้มอุ้มโยนโยนแล้ววาง
ตอนนี้มันวิ่งมันสนมากแล้ว
ที่บ้านเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะมากให้เขาได้ทำลายข้าวของได้เยอะมากแล้วมันเป็นหมู่บ้านนะคะบ้านแพทย์ เขาสามารถตอนเย็นเขาสามารถปั่นจักรยานขับไอ้รถโฟล์กอะไรของเขาไปได้ตลอดแต่ตึกออกมาคือถนน
ฉันไม่สามารถได้ทีนี้พอแล้วที่บ้านแพทย์เนี่ยแพทย์ยังมีผู้ช่วยหลากหลายมือเหลือเกิน
ไหนจะน้องแนนน้องนับคุณตาเราสามารถวางทุกอย่างกลับมาเหนื่อย
เราสามารถวางลูกไว้กับน้องเราแล้วไปดูแม่ได้
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือแม่เราที่เราต้องดูแล
ทีนี้เราก็รู้สึกเราก็จะเหนื่อยมากถ้าฉันต้องมาดูสามีเอาลูกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกลับไปดูแม่แม่เดี๋ยวมันจะง่ายกว่าไหม
ถ้าเราอยู่บ้านแล้วคุณช่วยมาหาเราหน่อยอันนี้คือความผิดของเรา
แต่ตัวเขาก็เหมือนตอนนี้เขายังปรับตัวคือศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
เขาบอกว่าเอาง่ายมันคือสามวันเต็มของเขา
เข้าวันที่สามด้วยซ้ำคือวันศุกร์เนี่ยแทบไม่ต้องนับเพราะว่าออกมาก็สองทุ่มครึ่งแล้ว
กว่าจะได้เขาก็นอนแล้วมันเขาได้ใช้ชีวิตจริงคือเสาร์อาทิตย์
แล้วก็วันนี้เริ่มต้นวันที่สามเราก็เข้าใจเขาบอกว่าขอเวลาสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่ทุกคนอยากเห็นรูปครอบครัวที่ยังไม่มีก็เพราะแบบนี้แหละ
ก็เป็นเพราะว่ามันยังไม่ลงตัวเราก็ยังต้องอยู่บ้านเราเขาก็ต้องอยู่ตึก
แล้วรวมถึงเราทำงานหนักมากทำงานตลอดแล้วเอาลูกไปตลอด
ประจวบกับภารกิจเขาเยอะเหลือเกินเช่นวันเสาร์ก็ต้องไป ทำบุญ ต่างแก้บนต่าง
มันก็หลายอย่างนางออกทริปละ
มันก็หลายอย่างเราไม่ บางทีชีวิตคนเรามันกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้
พอเราไปเที่ยวกับเพื่อนเราวันเสาร์เราก็บอกเราก็ชี้แจงพี่เบ้นว่าน้องมีเรียน
เรียนเสร็จแล้วว่างแต่เอิญเขาไปทำบุญ
คนก็จะแบบทำไมมาเที่ยวกับเพื่อนสามีเธออยู่ไหน
ส่วนสามีทำไมไปทำบุญไม่มีรูปลูกเมียอะไรอย่างนี้
แต่เราเข้าใจคือทุกคนรออยากเห็นภาพนั้น
จะถามว่ากดดันเราไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่ากดดันซะทีเดียว
แต่เราก็ยังทำให้ไม่ได้ เดี๋ยวเรา เราก่อน แต่ว่า ยังไม่ เลิกเนาะ
คือตอนนี้อยู่ในระหว่างรอคุย คือรอคุยก่อน
คือตอนนี้ที่บอกว่าแยกคือแยกบ้านแต่ยังไม่แยกทาง
อืมเราคือแยกบ้านกันจริงๆเลยยังไม่มีอะไร
เขาก็ทุกคนแบบอ้าวหลังจากวันศุกร์แล้วยังไงอะเธอ
ทุกคนเข้าใจว่าเธออยู่ด้วยกันแล้วบอกเปล่า
พอบอกเปล่าเท่านั้นแหละทำไมอะเพราะอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็ตีความ อ่าก็คือเราต้องบอกว่าตอนนี้เราแยกบ้านกันอยู่
แล้วก็แต่ยังไม่ได้แยกทาง เรารอคุยกันอยู่ว่า
จะทำยังไงกับกับตรงนี้ คือตัวแพทย์เองแพทย์ก็มีอะไรหลายอย่างในชีวิต
เช่น เราก็ต้องคุยกันในความเป็นมันไม่ใช่ puppy love
แล้วก็ไม่ไม่ใช่สาวท้องแก่เหมือนเดิมแล้ว วันนี้คุณมีคนหนึ่งที่
ตอนนี้แพทย์ก็ไปโฟกัสที่ลูกเต็มแล้วมันมากกว่านั้น
ที่ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณนึกอยากจะตื่นขึ้นมาแล้วอยากจะไปเพชรบูรณ์
ไปยกล้อแล้วมันจะทำได้ มันอาจจะมีมากกว่านั้น
ซึ่งตรงนี้แหละรายละเอียดตรงนี้ที่แพทย์จะต้องคุยกับคุณเบ้น
ว่ามันจะทำยังไงกันดีแล้วตัวแพทย์เองก็ทำงานทุกวัน
เราจะทำยังไงกันดี ไอ้ตรงนี้แหละที่ยังรอคุยกันอยู่
เพราะว่าพี่เบ้นเขาก็ยังไม่พร้อมเขารู้สึกว่าเขาออกมาแล้วจะให้เขา มานั่งตัดสินใจตรงนี้เลยไหม
เราก็วู้วามเราก็เป็นสายวู้วามคือเราก็อยากให้พ่อลูกเขาได้สานสัมพันธ์กันสักเร็วๆ
เพราะเลสมันไม่ใช่เด็กเล็กอะ เลสรู้เรื่องแล้ว
เพราะฉะนั้นแพทย์รู้สึกว่ายิ่งเข้ามาประชิดเขามากเร็วเท่าไหร่หรือมากเท่าไหร่
มันจะยิ่งเป็นผลดีทั้งตัวเขาและตัวคุณพ่อ เพราะว่าพี่เบ้นเห็นใช่ไหมลูกติดเรา
เพราะอะไรเราเลี้ยงกันมาอย่างนี้ถ้าวันนี้พี่เบ้นอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่ง
ซึ่งเราแฮปปี้นะแต่เบ้นต้องขยันหน่อยต้องอดทนหน่อย
เพราะเด็กมันรู้เรื่องมันไม่เคยรู้จักคุณมาไม่เคยสัมผัส
มาปี ปีกว่าแล้วอยู่ดีมาถึงแล้วจะให้ลูกแบบป่าป่ะกอดหอมอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
ไม่หน่อยค่ะไม่หน่อยแพทย์ว่าเขาน่าจะเข้าใจ
น่าจะเข้าใจเพราะแพทย์ก็บอกแล้วว่าการพาไปเยี่ยมไปเยี่ยมอะเราก็พาไปแต่ว่า มันไม่ได้สัมผัส
มันไม่ได้พูดคุยใกล้ชิดไม่ได้อุ้มมันก็ยาก
แล้วทิศทางล่ะอนาคตคาดว่า
ก็เนี่ยแพทย์รอคุยกับพี่เบ้นเลยคือตอนนี้แพทย์ยังไม่รู้ไม่รู้จะตอบอะไร
เพราะว่าล่าสุดแพทย์ก็ถามเขาทักไปถามเขาว่าเฮ้ยอยากคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าหูช่วงนี้ยังเบลอยังปรับตัวแบบ
คือยังช็อกกับการที่ได้ออกมาจริงแล้วก็มีอะไรหลายอย่างในหัวที่
คิดวนไปวนมาเลยบอกว่าโอเคเราอยู่กันอย่างนี้ไปก่อน
หมายถึงเราแยกกันอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวพร้อมคุยเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะมันมีหลายเรื่อง
โรงเรียนลูกค่าเลี้ยงดูพี่เลี้ยงจะเอาไหมแล้วเราจะอยู่ยังไง
ถ้าเรายังยืนยันว่าเราสะดวกบ้านบ้านบ้านที่บ้านพระรามสาม
แต่เบ้นบอกจะอยู่ห้วยขวางแล้วก็ต้องมานั่งว่าเจ็ดวันอะ
มันจะต้องมียังไงกันดีซึ่ง
ตอนนี้เราก็เลยว่าอะงั้นเราถอยมาตั้งหลัก
ในพื้นที่ปลอดภัยของเราก่อน
แล้วถ้าเราพร้อมคือแพทย์ก็รอพี่เบ้นอะ
พี่เบ้นพร้อมคุยเมื่อไหร่ก็พร้อมเหมือนกัน

แล้วเราโตมาพอสมควร
เราเจอเรื่องราวในชีวิตอะไรมาเยอะ

คนเรามีเป้าหมายไม่เหมือนกันแล้ว
หลายอย่างแพทย์เลยรู้สึกว่า
หรือการแยกไม่แยก